ใบ้หวยก็ไม่ถูก ไม่ถูก แต่เขาบอกว่าเฟื่องเนี่ยใบ้ไม่ถูก
แต่มีป้ายบอกทางที่หนึ่งเขาให้หวยเนี่ย
ถูกมาสามงวดติดแล้ว
อะเป็นที่ไหนไปดูกันค่ะ
นี่ค่ะคือภาพป้ายบอกเส้นทางที่เรียกได้ว่าถูกแชร์เป็นจำนวนมากในสังคมออนไลน์นะคะ
ภาพเนี่ยจะมีการบอกเส้นทางไปยัง สี่ จุดหมายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
พร้อมจำนวนตัวเลขกิโลเมตร
นี่เขามีภาพจริงนะแล้วก็เขียนกำกับเลย
งวดหนึ่งงวดสองงวดสาม เหลืองวดสี่แล้วสิตอนนี้
สี่มี นี่ไงยังเหลืออีกหนึ่ง ตัว ถูก ต้อง เออ เก้าสิบ
อำนาจเจริญยังไม่มานะคะ สำหรับตอนนี้
ซึ่งนี่แหละค่ะมี สี่ จุดหมายที่จะเดินทางไปในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
นักเสี่ยงโชคคือหาเพราะว่าไล่ตัวเลขค่ะคุณผู้ชม
บนลงล่างเนี่ยพบว่าเป็นตัวเลขที่เพิ่งออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไปไม่นานนี้
เริ่มจากงวดแรกเลข สามสิบสาม คือเลขท้าย สอง ตัวงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ
ห้าห้าเก้า อันนี้เป็นรางวัลที่หนึ่ง หมายเลขห้า เอ่อ ขออภัยค่ะ
หกสามแปดหกแปดสี่ อะ อัน นี้ แปดสี่ ใช่ แต่ตรงกับ รางวัลที่หนึ่งของวัน แปด สี่สอง ตัว อ๋อ
ที่ หนึ่ง กันยายนนี่งวดติดกันแล้วนะ มางวดล่าสุดวันที่
หก กันยายนที่ผ่านมา ห้าสิบ ค่ะ อันนี้ก็มาจากรางวัลที่ หนึ่ง
เหมือนกันเลขที่ออกเนี่ยสองสี่ศูนย์หกห้าศูนย์นะคะ
ซึ่งคนในสังคมออนไลน์ก็โหสุดยอดไปเลย
มีคนตั้งข้อสังเกตว่าภาพนี้ถูกตัดต่อหรือเปล่า
แล้วก็มองว่าถ้าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข แปดสี่ แล้วก็ ห้าสิบ เนี่ย

ยกเว้นการเล่นหวยใต้ดินซึ่งก็ผิดกฎหมายนะคะ
ยืนยันชัดเจนบอกว่าป้ายบอกทางอันนี้เนี่ย
เป็นตัวเลขจริงไม่ได้ตัดต่อ
ตั้งอยู่ เพราะคนถามว่ารีทัชหรือเปล่า
ใช่บอกว่า นี่อะลากให้ดูเลยเนี่ย
ทำเลขให้ดูเวอร์ใช่ลากมาเนี่ยเห็นเลขเป๊ะ

ป้ายนี้ก็ตั้งอยู่บริเวณโรงพยาบาลดอนตาน
ตำบลดอนตานจังหวัดมุกดาหารค่ะ
แล้วก็ชาวเน็ตก็เหมือนเล่าก็หนึ่ง สอง สามหรืออันสี่ก็เก้า
ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะให้โชคในงวดถัดไปหรือเปล่า
สำหรับ เก้าสิบ ก็เอาตัวเลขที่มีอยู่เนี่ยมากลับหน้ากลับหลัง
ตามความเชื่อของแต่ละคนนะคะ

ดาจะลองไหมคะเอ๊ะเฟืองระดา

โชคร้ายเนี่ยมีแต่โชคร้ายที่เขาบอกจะกลายเป็นดี

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะว่าจะออกหรือเปล่านะเลขต่อไปเนาะ